ดูคลิปนี้หน่อยละกันค่ะในโลกโซเชียลหลายคนเห็นคลิปนี้เห็นภาพนี้แล้ว
เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นเด็กนั่งอยู่เหมือนกับนั่งอยู่บนหลังคารถ
จอดติดไฟแดงเนี่ยหลายคนก็บอกเอ๊ะมันปลอดภัยไหม

เด็กก็นั่งชมวิวทิวทัศน์ตากลมตามปกติแบบนี้
แต่คนขับตามมาเขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องไม่ปกติและเกิดอันตรายได้
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณหยกเชิงร้อยเขาโพสต์ข้อความ

คิดยังไงถึงให้เด็กนั่งบนหลังคารถแบบนี้มันอันตราย
ดูแล้วไม่สมควรบอกพี่กัดมาด้วย
อยู่ที่บริเวณแยกท่าจักรที่จังหวัดลำพูน
ทีนี้พอคนแชร์ภาพนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์
ถ้าเกิดว่ารถมันเลี้ยวโค้งหรือว่ามันขับ
แล้วเด็กแบบหงายเงิบตกลงมาล่ะมันเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะ
ล่าสุดเจ้าของรถที่เป็นแม่ของเด็ก
เข้าพบตำรวจแล้วก็ชี้แจงแล้วนะ
บอกว่าเมื่อวันนั้นให้คุณพ่อของเธอ
ก็คือมีศักดิ์เป็นคุณตาของเด็กเนี่ยนะคะ
พอขากลับเนี่ยมันใกล้จะถึงบ้านแล้ว
น้องก็ขอคุณตาน้องเพิ่งเล่นบอลมาเสร็จไง
ก็บอกว่าขอขึ้นไปนั่งบนหลังคารถได้ไหม
อยากที่จะแบบไปสูดอากาศมันเหนื่อย

น้องเคยขึ้นไปนั่งเป็นประจำแบบนี้
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไร
เพราะน้องเขาชอบและมองว่าเป็นความสุขสนของเด็ก
เออทีนี้พอสังคมมองว่าไม่เหมาะสมเนี่ยก็พร้อมจะขอโทษ
แต่ยังไงก็ตามทางคุณตาคนขับรถน่ะนะ
เขาก็บอกด้วยบอกว่าตาใช้ความเร็วในการขับรถห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอถึงสี่แยกตอนที่รถติดไฟแดง
พอเด็กขึ้นไปนั่งข้างบนเนี่ยเท้ายังเหยียบอยู่ที่เบาะนะ
แล้วพอสัญญาณไฟเขียวก็บอกว่าอ้าวระวังนะจับแน่น
คุณตาก็ค่อยขับเลี้ยวขวาไปอีกประมาณสามร้อยเมตรก็ถึงบ้าน
คือจะขับช้าหรือขับเร็วมันก็อันตรายทั้งนั้นนะ
เอาจริงแล้วคนที่เห็นพฤติกรรมของเด็กแล้วนะฮะ

หนึ่งคือขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
สองไม่รัดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็เปรียบเทียบปรับ
รวมถึงว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วนะคะครับ